มาดูเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกากันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานออกมานะคะว่า
เชื้อซิกาสามารถติดต่อผ่านทางสารคัดหลั่งของมนุษย์ได้ด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะก็ทำให้องค์การอนามัยโลก
ออกมาเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงว่า
ให้มีเพศสัมพันธ์อย่างระมัดระวังนะคะ
ยับยั้งเชื้อไวรัสชนิดนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ
นางดิลมา รุสเซฟ ประธานาธิบดีบราซิลออกแถลงการณ์
เรียกร้องให้ประชาชนในบราซิล
ร่วมมือกันต่อสู้กับเชื้อไวรัสซิกา
ด้วยการทำลายแหล่งเพาะพันธุยุงลาย
และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเต็มที่
หลังประชาชนในประเทศบราซิลติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน
ซึ่งผู้นำบราซิลยังให้สัญญาด้วยนะคะว่า
เร่งมือพัฒนาวัคซีนยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาให้เร็วที่สุด
พร้อมทั้งยืนยันว่ารัฐบาลของเธอจะให้การช่วยเหลือทุกครอบครัวที่มีเด็กทารก
ป่วยด้วยอาการศีรษะเล็กผิดปกติ
ขณะที่นายเปาโล กาเดลา ประธานประธานมูลนิธิออสวานโดครูส
ของประเทศบราซิลเปิดเผยการค้นพบล่าสุดที่ระบุว่า
เชื้อไวรัสซิกาไม่ได้อยู่แต่ในน้ำคร่ำของสตรีมีคันเท่านั้น
แต่ยังพบเชื้อไวรัสชนิดนี้ในของเหลวอื่นจากร่างกายมนุษย์
อย่างเช่นปัสสาวะและน้ำเชื้อ
แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือการป้องกันหญิงตั้งครรภ์ไม่ให้ติดเชื้อนั่นเอง
โดยงานวิจัยฉบับเดียวกันนี้นะคะยังระบุด้วยว่า
ยุงลายบ้านอาจจะไม่ใช่ยุงลายสายพันธุ์เดียวที่เป็นพาหะเชื้อไวรัสซิกา
โดยนักวิจัยกำลังเร่งตรวจสอบว่า
ยุงประจำถิ่นในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นพาหะด้วยหรือไม่
และหากเป็นเช่นนั้นก็ต้องเร่งหาคำตอบว่า
ยุงสายพันธุ์ดังกล่าวจะส่งผลให้เด็กในคันของหญิงที่ติดเชื้อ
มีภาวะขนาดของศีรษะเล็กกว่าปกติเช่นเดียวกันหรือไม่
โดยข่าวการพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกานะครับ
ทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็พบปรากฏเป็นข่าวครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาครับ

อาจจะแพร่กระจายแล้วก็แพร่ระบาดได้เร็วขึ้น ในขณะที่สภากาชาดในสหรัฐอเมริการวมทั้งอังกฤษออกประกาศห้ามประชาชนที่เคยเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง บริจาคเลือดภายในช่วงเวลา ยี่สิบแปด วัน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อด้วยนะครับ
แม้ว่าความเสี่ยงจากการแพร่เชื้อนั้นอาจจะมีน้อยกว่าการมีเพศสัมพันธ์ก็ตาม
ขณะที่รัฐบาลของประเทศไอร์แลนด์ออกประกาศแนะนำให้ประชาชนที่เคยเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาด
หรือมีอาการป่วยคล้ายกันกับไวรัสซิกานะครับ
ปวดศีรษะมีไข้เป็นผื่นแดง
และตาแดงต้องสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยคือในระยะเวลา หก เดือน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อดังกล่าวนั่นเองครับ